เลือกนะครับในการเป็นเจ้าภาพรอบคัดเลือกของโอลิมปิกในโซนเอเชีย
ซึ่งไทยเองก็หวังนะครับว่าจะเป็นเจ้าภาพในรอบนี้ให้ได้ครับ
หลังจากไม่สามารถผ่านไปนะครับในรอบสุดท้ายจากการคัดเลือก
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยยังมีโอกาสนะครับ
ขณะที่การเป็นเจ้าภาพนั้นก็ยังไม่ชัดว่าใครจะรับหน้าที่ในการจัด

ยกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็บอกนะครับว่าตอนนี้
กำลังรอรายละเอียดจากสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาตินะครับ
แล้วก็สาพันธ์วอเล็กบอลเอเชียว่า
จะกำหนดหลักเกณฑ์ในการเป็นเจ้าภาพอย่างไร
ต้องรอหลังจากจบการแข่งขันโอลิปิก สองพันยี่สิบ รอบแรกของทีมชายก่อน
สมาคมก็ตั้งใจนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพในรอบนี้
ตั้งแต่แรกเบื้องต้นเนี่ยข้อเสนอก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ
ตรงนี้สมาคมก็พร้อมนะครับติดต่อเบื้องต้นกับสปอนเซอร์บางรายไว้แล้ว
และถึงแม้ไม่มีผู้สนับสนุนสมาคมเองก็พร้อมจะลงทุน
และจะทำเต็มที่เพื่อให้ไทยได้เป็นเจ้าภาพครับ
แม้จะไม่มีผู้สนับสนุนมาเราสมาคมเองก็คงจะต้อง ลงทุนนะครับ
สำหรับการที่จะต้องเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเพื่อให้โอกาส
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าเราก็เห็นใจนะครับนักกีฬาเรา
โดยเฉพาะรุ่นเก่าๆนะครับที่เขาพลาดหวังมามีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก
แล้วก็พลาดหวังมาสองครั้งซึ่งมันเป็นความในใจของทุกคนนะครับ
ที่จะต้องล้างไอ้สิ่งที่มันยังไม่ ยังติดอยู่ในใจเขาเนี่ยให้ออกให้ได้ ก็ติดตามมาด้วยนะครับนอกเหนือจากวอลเลย์บอลหญิงนะครับยังมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับของทีมชายวันพรุ่งนี้เป็นเกมรอบจัดอันดับนะครับไทยเจอกับซาอุดิอาระเบีย
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองตั้งแต่เวลา
ตีสองสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ